สงครามมหากราบเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง
ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายแล้วนะใบตองค่ะ
ระหว่างในห้างประจักรชัยและน้องอาร์มชุติมา
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายประจักรชัย
พร้อมด้วยทนายความส่วนตัวได้เดินทางไปที่สารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
โดยได้ยื่นคำฟ้องผิดสัญญาเรียกค่าเสียหาย
พร้อมทั้งได้ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
ห้ามหรือระงับไม่ให้นักร้องสาวแสดงคอนเสิร์ต
และรับงานโชว์ตัวจนกว่าคดีจนจะถึงที่สุด

พร้อมกับเรียกค่าเสียหายย้อนหลังหกเดือน
นับแต่วันที่อาร์มผิดสัญญา
และหากไม่สามารถทำตามสัญญาได้
ก็จะเรียกค่าเสียหายในอนาคตอีก
ไปจนถึงวันสิ้นสุดสัญญา

สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือสัญญาห้าปี
ใช่จำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท

สัญญาไม่ได้เป็นโมคิยะ
เพราะเป็นการทำนิติกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย

ซึ่งไม่ได้อยู่ในข้อตกลงค่ะ
ไม่ได้ผ่านตัวแทนที่เราตกลงกันตั้งแต่ตอนที่โดนเรียกไปเจอที่วังน้ำเย็นที่สระแก้วก็เปลี่ยนคนที่มาคุยซึ่งเราไม่ได้รับการประสานมาว่าต้องเป็นคนนี้
ก็มี การนำ เอฟ ซี เนี่ยมากดดันหน้าออฟฟิศเยอะเกินที่เราจะมองว่า น่าจะไม่ใช่ลักษณะการมาพูดคุยน่าจะเป็นการกดดัน
ขั้นตอนต่อไปนะฮะถ้าหากว่าจะมีการคุยกันเจรจาทุกอย่างก็จบที่ศาลครับถ้าหากว่าลิขสิทธิ์เพลงสามเพลงที่พี่โอนมาแล้วอีกเพลงหนึ่งคือ

ไปต่อหรือพอตอนนี้ก็เราก็จ่ายค่าเพลงไปแล้ว

เราก็ต้องให้มาทำสัญญาปรณีประนอมยอมความที่ศาล
ถ้าหากว่าคุยกันไม่ได้ก็ต้องตามตัวบทแหละครับไม่ใช่การรังแก่เด็ก
ลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะเป็นของเราครับ
มีการโอนมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ผมได้จำสร้อยทำเพลงอดีตเคยพังผู้สาวขาเลาะ

คาแรคเตอร์ผ้าพันคอไม่ได้ทวงบุญคุณ
ผมเป็นคนลงทุนไม่ใช่นายทุน
ไม่ใช่นายทุนหน้าเลือดไม่ใช่ว่าสัญญาธาตุไม่มีครับ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากคุณประจักรชัยว่าไม่มีสัญญาธาตุแต่อย่างใดนะคะ
คือจริงก่อนหน้านี้เขามีการนัดไกล่เกลี่ยกันละสองครั้ง

และครั้งล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นก็จะเป็นการเจรจาประนีประนอมกัน
ก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้มันจะจบลงอย่างไรนะคุณ
แต่ยาวแน่ที่รู้รู้ยาวแน่นะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อเนื่องเลย